คุณผู้ชมคะวันนี้ยายวัยเจ็ดสิบที่ขับรถเบนซ์ไปพุ่งชนรถกระบะขนเฟอร์นิเจอร์
จนทำให้ผู้ชายสองคนที่เขายืนอยู่หน้ารถเพราะว่ารถเขาเสียจอดอยู่ไหลทางเนี่ย
กระเด็นตกลงไปจากทางด่วนศรีรัฐจนเสียชีวิต
คุณยายก็ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะได้นำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเรื่องของค่าทำศพด้วย
ซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ได้เดินทางไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
หลังจากญาติพี่น้องไปรับศพทั้งสองคนนะคะ
นายคริสวรากลางอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายวุฒิชัยสุราชาอายุ สามสิบสอง ปี
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
หลังจากถูกรถเบนท์ชนท้ายรถกระบะขณะที่นำเฟอร์นิเจอร์ไปส่งลูกค้า
รถจอดเสียเพราะหม้อน้ำรั่วบนทางด่วนศรีรัฐ
ทั้งสองคนนี้เขากระเด็นตกลงมาเสียชีวิตด้านล่าง
ใกล้กับวัดบัวขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสาย สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ญาติก็ได้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วค่ะ
แม่ของนายคริสคุณแม่วราพรบอกว่า
เรื่องของคดีความคู่กรณีบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมด
นะคะเพราะว่าทางบ้านยากจน
มาใช้จ่ายเป็นค่าเดินทางไปรับศพลูกชายอะค่ะ
อยากจะให้คู่กรณีมาเยียวยาตรงนี้ด้วย
ส่วนศพของลูกชายจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบ้านเมืองนาฏอำเภอขามสแก่แสง
ส่วนภรรยาของนายวุฒิชัยนางสาวดวงธิดาบอกว่า
ครอบครัวยังมีลูกน้อยอายุแค่สามขวบกว่านะคะ
ตอนนี้เรียกหาพ่อตลอดค่ะ
สามีเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
รถกระบะที่ถูกชนก็เป็นรถของครอบครัว
เรื่องของคดีคู่กรณีบอกจะรับผิดชอบเองทุกอย่าง
บรรยากาศงานศพของนายวุฒิชัยคืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่สอง
นอกจากญาติพี่น้องที่มาร่วมงานแล้วยังมีเพื่อนร่วมงานและคนรู้จักมาร่วมงานเพื่อไว้อาลัยด้วยค่ะ
ของนายวุฒิชัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลืออะไรนะครับ
มีคู่กรณีที่นำเงินใส่ซองมาช่วยเหลือเบื้องต้นเอาไว้
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ได้ให้ทางแม่ของสามีเป็นคนเก็บเอาไว้
ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพได้นำเงินเก็บที่สะสมเอาไว้
แล้วก็เงินจากการนำสร้อยคอทองคำของสามีน้ำหนักสองบาทไปจำนำเอามาจัดงานศพ
แล้วก็ยังได้แบ่งเงินที่ได้จากการจำนำสร้อยคอทองคำจำนวนห้าพันบาท
เอาไปช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายศพของนายคาริสที่เสียชีวิตพร้อมกัน
เพื่อส่งศพกลับไปบ้านเกิดเนื่องจากนายคริสถือว่าเป็นลูกน้องของสามีทำงานทีมเดียวกัน

หลังจากนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไป
เพราะว่าคุณดวงธิดาบอกว่าทางบริษัทเฟอร์นิเจอร์ของแฟนเนี่ย
ก็ติดต่อมายินดีจะรับเธอเข้าไปทำงานนะ
แต่เธอก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับส่งลูกไปโรงเรียน
ก่อนหน้านี้ที่สามีอยู่สามีทำงานเธอก็เป็นแม่บ้านดูแลลูก
แต่ถ้าบริษัทเห็นใจ แล้วก็อนุญาตให้ตามที่ร้องขอไปก็พร้อมจะไปทำงานด้วย
เพราะยังไงซะชีวิตนี้เธอก็คงต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูลูก
เขาก็จะช่วยเต็มที่หมายถึงงานงานที่เราถนัดจะทำที่โรงงานก็ได้
จะทำในออฟฟิศก็ได้หรือจะทำในในบ้านก็ได้
เอาที่เราสะดวกที่เราจะมารับมาส่งลูกได้ก็ค่อยคุยกันนะคะ

ต้องทำแล้วไม่ทำก็น่าจะไม่รอดอะค่ะต้องทำ
แล้วหลังจากนี้ชีวิตเราจะดำเนินยังไงบ้าง

แต่ก็หนูก็จะพยายามคิดให้ออกว่าจะไม่มีหัวหน้าแล้วหนูจะอยู่ยังไง

มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ก่อน

คนเสียชีวิตหนึ่งคนไม่ใช่ว่าจะจบแค่ชีวิตคนคนเดียวนะมัน มีชีวิตของใครอีกหลายคนอยู่ข้างหลังนะครับ ค่ะ
พระอภิธรรมศพของนายวุฒิชัยนั้นจะสวดถึงวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ตอนนี้ติดต่อช่างเทคนิคของเบนท์มาตรวจสอบกล่องควบคุมรถเบนท์
เพื่อดูสาเหตุว่ารถขัดข้องไหมเกิดอะไรขึ้นในช่วงจังหวะเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ต้องสอบปากคำพยานแวดล้อม

นางสุรางสุพรสุขอายุเจ็ดสิบปี

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็ปล่อยตัวกลับไปเพราะว่าไม่ได้มีหมายจับไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ส่วนเรื่องของคดีความก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ครับ